เหนือเนี่ยน้ำมากแต่ว่าอีสานเนี่ยน้ำแรง
นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้นายกต้องลงพื้นที่

นายกเศรษฐาครับวันก่อนนั้นยังอยู่ที่ขอนแก่น
ล่าสุดครับขยับไปที่อุดรธานี
ดูบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ

พร้อมกับคณะอยู่ที่อุดรธานีครับ

ซึ่งเขามาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ
หนองประจักษ์แวะตลาดร่มเขียวหนองประจักษ์ครับ
ได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้าน
ที่เขาเอาพืชผลการเกษตรมาวางขาย
แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปกับนายกเศรษฐาจำนวนมาก

บางคนชมเลยบอกนายกตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีก
ช่วงหนึ่งนายกเศรษฐาเนี่ยควักเงินในกระเป๋าครับ
ซื้อสินค้าที่ชาวบ้านเขาเอามาขาย
ซื้อกล้วยหอมซื้อพวกขิงผง

ขิงผงเนี่ยนะส่งขายต่างประเทศเนี่ยคนฝรั่งเนี่ยเขาชอบมากเลยนะ
แล้วมีแม่ค้าเขาเอากล้วยมามอบให้นายกเศรษฐาด้วยครับ
กล้วยให้นายกแล้วบอกว่าเป็นกำลังใจให้นายก
กู้ชาติให้สำเร็จทำงานจะได้กล้วย
ปอกกล้วยกินแบบนี้เลยฮะ

นายกเศรษฐาพร้อมคณะได้นั่งรถไฟดีเซลราง
ปรับอากาศชั้นสองขบวนพิเศษครับ
ตู้ที่ สองห้าหนึ่งหก ออกจากสถานีรถไฟอุดรธานี
ไปยังสถานีรถไฟหนองคายครับ
ไปกับนักธุรกิจภาคเอกชนไปพูดคุย
ประเด็นการขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน

ระหว่างนั่งรถไฟเนี่ยนายกเศรษฐาพูดคุยกับ
คุณนรงศักดิ์ พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีน
คุณวรายุตรีวัฒนสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมอุดรธานี
คุณนิรุธมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
เกี่ยวกับเส้นทางรถไฟรางคู่ระยะที่
จากขอนแก่นมายังหนองคาย

เชื่อมต่อจากไทยไปลาวและจีนได้
ก่อนจะหยุดแวะดูโครงการก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้า

ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อการเปลี่ยนถ่ายสินค้า

จากนั้นขบวนรถไฟเดินทางต่อไปที่สถานีรถไฟหนองคาย

มอบกุหลาบให้ผูกผ้าขาวม้าต้อนรับ
นี่ฮะขอถ่ายรูปกับนายก
แล้วก็ตะโกนเหมือนเดิมประโยคเดิมสุดคลาสสิกว่า
นายกชื่อเศรษฐาเดี๋ยวชาวนาเราจะได้เป็นเศรษฐี

นายกบอกว่าจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้
นะครับหนองคายเป็นประตูเศรษฐกิจสำคัญ
เพราะว่ามีปริมาณการค้าด้านการเกษตร
และการคมนาคมจากไทยผ่านไปยังลาวและจีน
ส่วนขอนแก่นและอุดรธานีเป็นเมืองใหญ่

พัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวและเมืองอุตสาหกรรมได้

อะไรที่อนุมัติไปแล้วต้องพยายามทำให้อยู่ในกรอบ

อะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องตีกลับ
ส่วนประเด็นการจัดงานพืชสวนโลกที่อุดรธานี

ดังนั้นต้องดูให้เหมาะสมเท่าที่ทำได้ครับ

งบประมาณที่ที่มีการที่อนุมัติไปแล้ว

ให้อยู่ในกรอบที่สามารถทำได้
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องวินัยทางด้านการเงินการคลังอีก
อะไรที่อะไรที่เหมาะสมก็คงต้องทำ
อะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องก็ต้องถูกตีกลับไป

ถ้าเกิดมีการเพิ่มเข้ามาทุกๆนโยบาย

มันก็เหนื่อยแล้วก็แล้วก็มันก็เป็นภาระต่อประเทศชาติเหมือนกัน